ไปเที่ยวลบบุรีแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ
ไปที่จังหวัดมหาสารคามนะคะการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเดี๋ยวนี้ตอนนี้ได้รับความนิยมมาก
ตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม

กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่เลยตอนนี้

นักท่องเที่ยวแล้วก็กลุ่มคนรักสุขภาพเนี่ยนะคะเขาพูดถึงกันมาก
เพราะว่าเป็นที่สำหรับให้เข้ามาเรียนรู้หลักทางเกษตรทฤษฎีใหม่
นี่แล้วก็เป็นการยึดรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ
พื้นที่ก็กว้างใหญ่มากห้าไร่ค่ะมีภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น
ไปด้วยดอกไม้แล้วก็ต้นไม้สวยงามมากมายแบบนี้ และอันนี้ก็คือโรงเรือนปลูกผัก
มีการทำธนาคารน้ำการปลูกผักแบบประหยัดดินด้วยนะ
รวมถึงการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นแบบผสมผสานโดยไม่ใช้สารเคมี
มีให้ได้ศึกษากันแบบทุกรูปแบบเลยนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษ
ถูกต้องใครที่สนใจชอบอะไรเกี่ยวกับการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษเนี่ย
ศึกษาเรียนรู้ที่นี่กันได้แถมภายในฟาร์มเขายังมีนี่
นี่คือร้านกาแฟเป็นคาเฟ่ คาเฟ่สำหรับคอกาแฟให้มาจิบกาแฟ
พร้อมกับมีมุมพักผ่อนหย่อนใจชิวกันไปนะคะ
การตกแต่งของร้านก็จะออกแนวย้อนยุคหน่อยจิบกาแฟไปนะคะ
ชมไร่ชมสวนไปมีการแบบว่าให้เรียนรู้เรื่องของการเพาะปลูกด้วย
มีภาพวาดสวยงามทั้งด้านในร้านนอกร้าน
มีมุมสวยให้ถ่ายรูปไปอวดในโซเชียลลงเช็คอินกันไปนะ
สำหรับใครที่เป็นสายเซลฟี่นี่ก็ต้องไปถ่ายรูปกันนะคะ
นอกจากจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเกษตรแล้ว
ที่นี่เขาก็มีกิจกรรมต่างในฟาร์มให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ผู้ที่สนใจได้เข้าไปเรียนรู้ด้วย
ใครอยากจะสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เชิงเกษตรแบบนี้
ไปกันได้ที่อารยะฟาร์มบ้านโนนหัวฝ่าย
ตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคามจ้า

มีพี่หมีใหญ่แต่ดิฉันอยากรู้ว่าเวลาเราขึ้นไปเซลฟี่บนพี่หมี

เห็นขนพี่หมี เห็นฟาง เห็นหนวดพี่หมีอะไรแบบนี้ เออเห็นฟาง
แต่ว่า ใช่ขึ้นไปบนพี่หมีแล้วถ่ายรูปลงมา เหมือนอยู่แบบอ้อมกอดของหมี
แล้วก็จะเห็นพื้นที่กว้างใหญ่เลยเป็นวิวสวยงามมากนะคะ
ลองไปดูคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนี้การท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ย
ได้รับความนิยมมากเพราะว่าหลายคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้น